ท่านผู้ชมครับทุกวันเสาร์นะครับคุณสุภาพคลี่ขจาย
จะมาวิเคราะห์การเมืองไทยในขีดเส้นใต้การเมืองนะฮะแน่นอนว่า
ท่ามกลางปัญหาเรื่องของโควิดสิบเก้าแต่มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง
เกี่ยวกับการเมืองเข้ามานะครับวันนี้คุณสุภาพจะวิเคราะห์ว่าอย่างไรบ้าง

ไปไหนไหนช่วงนี้มีคนถามว่าจะรอดไหมครับเนี่ย
ถามว่าที่ว่ารอดหรือไม่รอดเนี่ยอะไร
ประเทศหรือรัฐบาล
เพราะอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง
ประเทศนั้นรอดแน่ครับ ไม่มีปัญหา
แต่ถามว่าคนในประเทศจะอยู่กันยังไงจากนี้ไป
นี่เป็นโจทย์ใหญ่ซึ่งผมคิดว่าคนรุ่นเรา
มันจะลุกลามไปถึงไหนยังไง
ลุกลามไปถึงภาวะเศรษฐกิจ
ซึ่งนับวันจะยิ่งซบเศร้า
ลามไปถึงผู้ประกอบกิจการซึ่งจะอยู่ไม่ได้
พอผู้ประกอบกิจการอยู่ไม่ได้
ลูกจ้างพนักงานก็อยู่ไม่ได้
ลูกจ้างพนักงานอยู่ไม่ได้
ครอบครัวจะกินอะไรเข้าไป
นี่คือเป็นประเด็นที่เรานั่งตั้งคำถามกันอยู่
และถามต่อว่า สภาวะอย่างนี้ มันยังจะอยู่กับเราไป
อีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่มันจบ จบแล้วเศรษฐกิจจะกระเตื้องขึ้นทันทีหรือไม่
ซึ่งหลายคนตอบว่าคงยังจะยัง มันจะต้องซึมยาวไปอย่างนี้อีกนาน
มีการประเมินตัวเลขเรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ หลายสำนัก ก็กล้าฟันธงออกมาแล้วว่า
ติดลบ ติดลบ ส่วน เรื่องของรัฐบาล จริงๆแล้วในภาวะอย่างนี้
คนไทยเราควรจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนไทยเราควรจะให้กำลังใจรัฐบาล
แต่ว่า รัฐบาลจะมีข้อแม้ว่า รัฐบาลจะไม่ทำในสิ่งที่ทำให้ประชาชนแคลงใจ
รัฐบาลจะต้องแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา
รัฐบาลต้องไม่ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาขึ้น

เพราะถ้าเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาแล้วเนี่ย
สถานการณ์ที่มันย่ำแย่อยู่แล้ว
มันจะยิ่งย่ำแย่เข้าไปอีก
วิกฤตศรัทธาในสายตาประชาชน
จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง รัฐบาลไหนเวลาเจอเรือโคลง
เวลาเจอปัญหาเขาระมัดระวังมาก เรื่องวิกฤตศรัทธา
เรื่องของโควิด สิบเก้า คนก็มองเห็นอยู่ว่ารัฐบาลก็ทำเต็มที่
แต่พอมาถึงเรื่อง หน้ากากอนามัย ที่เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาในตลอดสัปดาห์นั่นแหละ
ฟังว่าเหมือนกับมีการกักตุนกัน ฟังว่าเหมือนกับแอบส่งไปขายต่างประเทศกันได้
ฟังว่าเหมือนกับ กักตุล แล้วไปขายกันในโลกออนไลน์
จะเท็จจะจริงยังไงไม่รู้ แต่เรื่องนี้คนแคลงใจและเดือดดาลมาก
ที่สำคัญก็คือว่า ข่าวที่ออกมานั้นไปเกี่ยวไปโยง กับคนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลด้วย
อย่าทำเป็นเล่นนะครับ เรื่องนี้ถึงอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็ก
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความรู้สึกคน
เป็นเรื่องที่ประชาชนทนใครเขาเดือดดานเขาหาซื้อหน้ากากไม่ได้
แล้วอยู่อยู่ขึ้นมา ก็มีกระบวนการทำอะไรกันอย่างที่ว่า
ตอนนี้ตำรวจเขากำลังตรวจสอบกันอยู่
แต่ว่า ลักษณะแบบนี้ โดยประสบการณ์ ท่านทั้งหลายก็รู้
ผมก็รู้ว่า หลักฐานมันจะสาวไม่ถึง เพราะมีการตัดตอน
สุดท้ายขึ้นมาก็หาของไม่ได้
สุดท้ายขึ้นมาก็กลายเป็นว่าไม่มีการกักตุล
ไม่มีการขายกำไรเกินราคาไม่มีการส่งออก
ไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
แต่ความแคลงใจไว้ให้ประชาชน
สุดท้ายขึ้นมา ผู้ต้องหาก็จะโดนแค่
ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก็ปรับกันไม่กี่ตังค์ก็จบ
คนไทยจะยอมให้เป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ฉะนั้นคนไทยก็ต้องถามว่า
แล้วจะมีมาตรการใดที่จะขุดคุยหาให้เจอ
ก็ฝากไปถึงกระทรวงพาณิชย์
เพราะว่ากฎหมายของกระทรวงพาณิชย์
ที่ออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
มีโทษ มีอำนาจมีบทลงโทษ
ดุเดือดรุนแรงพอสมควร
กระทรวงพาณิชย์ต้องลงมาเป็นเจ้าภาพจัดการเอง
ให้กระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพ
แล้วเดินหน้าขุดคุยเอาจริงเอาจัง
ว่ากระบวนการของนายบอย

โยงใยเกี่ยวข้องไปถึงใคร
ถึงแม้จะออกมาปฏิเสธกันแล้วว่า

ไม่เกี่ยวไม่โยงใยไม่รู้ไม่เห็น

เพราะคนคิดไปส่วนหนึ่งแล้วว่า
เรื่องที่เกิดนั้นเป็นจริง

มีคนร่ำรวยท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชนจริง

ฉะนั้นถ้าเรื่องนี้ไม่ทำความจริงให้ปรากฏ
แล้วไม่ทำอะไรสักอย่าง
ปล่อยให้เรื่องค่อยเงียบไปอย่างนี้
นั่นแหละมันจะเกิดวิกฤตศรัทธา
แล้วจะมีผลเสียหายกระทบถึงรัฐบาลตามมาเยอะ
โบราณเขาถึงบอกไง ว่านิ้วไหนร้ายตัดนิ้วนั้นทิ้ง
เพื่อรักษาอวัยวะ เพื่อรักษาตัวไว้
ตอนนี้เราก็พอเห็นอยู่แล้วนี่ครับว่า
มันมีนิ้วร้ายอยู่ รัฐบาลจะกล้าไหมล่ะครับ
สมัยพลเอกเปรมตินสุรานนท์
เวลามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ท่านปรับคอลโลมอก่อน
บางทีหลักฐานมันไม่ชัดใบเสร็จมันไม่มี
แต่ว่าคนเขาเชื่อแล้วรัฐบาลก็เชื่อ
เขาก็ปรับคอลโลมอ แล้วถ้าพรรคที่ สนับสนุนรัฐมนตรีคนนั้นอยู่
ไม่ยอมปรับคอลโลมอ ป๋าเปรมก็ปรับออกทั้งพรรค
นี่เป็นตัวอย่างที่เห็นมาแล้ว

ถึงจุดหนึ่งแล้ว จำเป็นต้องตัดนิ้วรายทิ้ง ไม่ว่าจะคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่บงการ
ในทางการเมืองเนี่ยเขามีอยู่คำหนึ่งว่า
ความเชื่อคือความจริง อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนเชื่อกันมาก
เขาเชื่อเขามั่นใจนั่นแหละความจริง
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเรื่องนี้ก็ก็อย่างที่บอกว่า ต้อง ต้องกำจัดจุดอ่อน ต้องกำจัดจุดอ่อน
ส่วนเรื่อง เสถียรภาพของรัฐบาล ตอนนี้ก็ ก็ต้องคอยดูว่า
ในสถานการณ์ที่ โควิดมันลุกคืบเข้ามาอย่างนี้
แล้วมีคนแคลงใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาอีกจะเป็นยังไง
ประเด็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ ผมบอกตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วครับว่า
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าธรรมชาติของประชาธิปัตย์
เขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วคือ เขามีการแสดงความคิดความเห็นของเขา
ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เขาแสดงความคิดความเห็น เข้ามานานแล้ว
เพียงแต่ว่าคราวนี้ลายมันหลุดออกมา แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็คือว่าเสียงส่วนใหญ่
ยังยืนยันที่จะสนับสนุนรัฐบาลต่อ ฉะนั้นเรื่องของประชาธิปัตย์
ไม่ใช่เรื่องเป็นปัญหาเรื่องของแฟลชม็อบ ก็ถือว่า เป็นระฆังช่วย
เพราะว่ามีโรคโควิดเข้ามา สถานการณ์การชุมนุม การเรียกร้อง
ก็พักรบไปชั่วคราว แต่ถึงว่าสถานการณ์ชุมนุมจะพักไปชั่วคราว
แต่ว่าเนื้อหาของการเรียกร้องยังอยู่ ต้องการให้มีประชาธิปไตยที่แท้จริง
ต้องการความยุติธรรมที่เป็นธรรม แก้รัฐธรรมนูญ หกสิบ ให้เป็นประชาธิปไตย
ยุติบทบาทสวตามบทเฉพาะกาล
ให้นายก ยุบสภาหรือลาออกจัดเลือกตั้งที่บริสุทธิ์
ให้ทุกฝ่ายยึดสันติวิธี กองทัพไม่มีแทรกแซงการเมือง
เอาข้อเรียกร้องมาอ่านให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ข้อเรียกร้องเหล่านี้ยังอยู่
แต่ว่าการจัดชุมนุมพักรบชั่วคราวและนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้

ขอบคุณคุณสุภาพนะครับทุกวันเสาร์นะครับขีดเส้นใต้การเมืองคุณสุภาพ
จะมีมาวิเคราะห์การเมืองไทยให้ฟังกันนะครับ